อุบลราชธานีใครอยากจะไปสักการะรูปปั้นพญานาคสีดำนะคะ
แนะนำเลยไปที่นี่วัดภูยอดรวยบรรยากาศเป็นยังไงไปดูค่ะ
คุณดูดิดูแบบเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์เนอะ
ท่าน ประทานโชค ลาภ ทองทรัพย์ ให้ กับพญานาคทุก ใหญ่แล้ว ก็ยาวด้วย แล้วก็เป็นองค์สีดำเลยนะ คะดำขลับแบบนี้เลย
ผู้ใช้ติ๊กต๊อกที่มีชื่อว่าคุณโยสิตาพี่เลี้ยงเนี่ยแนนนี่เนี่ยโยสิตาแนนนี่แปดเนี่ยนะคะ
เขาได้ถ่ายบรรยากาศความสวยงามความเข้มขลังของวัดภูยอดรวย
ตั้งอยู่ที่ตำบลนาเลินอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานี
ใช่วัดแห่งนี้ชาวบ้านเขาเล่าเลยนะว่าเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์อีกหนึ่งแห่งของเหล่าพญานาคในจังหวัดอุบลราชธานี
ซึ่งในวัดเนี่ยค่ะจะมีรูปปั้นองค์พญานาคสีดำห้าเสียนแบบนี้
ความยาวเนี่ยนะคะสี่สิบเมตร สวยงามมากแล้วปรากฏเด่นชัดอยู่ตรงหน้าปากถ้ำเลย
ชาวบ้านแต่โบร่ำโบราณเขาเชื่อกันว่าถ้าใครได้มากราบไหว้สักการะที่นี่จะได้รับโชคลาภและมีเรื่องราวดีๆในชีวิตเกิดขึ้น
นอกจากองค์พญานาคแล้วเนี่ยในวัดยังมีหลวงพ่อยอดรวยหนึ่งร้อยแปดพระองค์
และเจดีพระพุทธเจ้า ยี่สิบแปด พระองค์ ให้เหล่าสาธุชนได้มากราบไหว้เพิ่มความเป็นสิริมงคลด้วย
ใครอยากจะไปกราบไหว้อยากจะมีวาสนาไปไหว้สักครั้ง

วัดภูยอดรวยจังหวัดอุบลราชธานีจ้า